ส่วนเหตุการณ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาคุณผู้ชมที่คนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ประกบกระบะ
กระบะของช่างเฟอร์นิเจอร์ช่างบิวอินแล้วยิงเข้าขมับซ้ายเลยนะ
ช่างเนี่ยเสียชีวิตคาที่คุณผู้ชม ตอนนี้จับกลุ่มตัวคนยิงได้แล้วครับ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนหกโมงครึ่งวันพฤหัสบดีบนถนนลำลูกกานะช่วงคลองเจ็ดปทุมธานี
คนร้ายประกบยิงกระบะหนึ่งนัดก่อนแล้วก็ขี่ไปดักหน้ายิงซ้ำอีกหนึ่งนัด
ช่างบิวอินคือนายโกวิทอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวสุรินทร์เสียชีวิตเลยครับ
ส่วนคนขับเนี่ยคือโกวิทเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆ คนขับคือมานะเป็นน้องแท้ๆของโกวิทนี่แหละ อ่าอ่า
ให้การว่าตอนนั้นกำลังขับไปที่บริษัทย่านลำลูกกา ไปถึงตรงจุดเกิดเหตุตรงนั้นน่ะ
คนร้ายก็ขี่มาประกบยิงตัวเขาเองก็ไม่รู้ไม่รู้สาเหตุทำไมมายิง
เนี่ยในจังหวะนี้คุณผู้ชมฮะ ขี่ผ่านไปละ ตัวมานะคนเป็นน้องชายยืนยันว่า ครับครับ
ผมกับพี่ชายไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยนะแล้วก็ไม่ได้ไปปาดหน้าใครมาก่อนด้วย
หลังเกิดเหตุครับประมาณสักเจ็ดชั่วโมงตำรวจสภ.ลำลูกกาก็ไปจับกุมตัวมือยิงได้ครับ
เกียงเกียงนะชื่อจริงคือพิพัฒน์ลายน้ำทองอายุยี่สิบสามปีจับได้พร้อมปืนเลย
เสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าสะพายข้างสีดำรวมไปถึงมอเตอร์ไซค์ที่เกียงเนี่ยขี่ไปด้วย
ไปจับได้ที่บ้านของเพื่อนครับย่านคลองเก้าลำลูกกาจริงๆก็ใกล้ๆกับจุดที่ก่อเหตุนี่แหละ
ไม่ธรรมดานะเกียงเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีแต่ว่า เมื่อปี ห้าเก้า ย้อนไปกี่ปีอยู่นะเจ็ดปี ครับอ่า
ปีตอนนั้นอายุสิบหกเองอะดิ เคยฆ่าคนตายมาแล้ว ทำอะไร
ตอนนั้นเนี่ยทั้งสองคดีนั้น ผู้ต้องหาก็คือเกียงเนี่ยก็ยังเป็นเยาวชนอยู่
นักข่าวลงพื้นที่ไปไปบ้านเกียงอยู่ในซอยสหกรณ์สองคลองเก้าจังหวัดปฐุมธานี
ไปเจอญาติของเกียงครับ ถามกลับมาคำแรกเลยนะไปเจอปุ๊บนะ
ถามกลับมาถามนักข่าวใช่ตำรวจไหมเนี่ยขอด่าหน่อยขอด่าหน่อย
บอกให้มาเอาตัวไปบำบัดตั้งหลายรอบทำไมไม่เอาไปเนี่ยเลยเกิดเรื่องไม่ดีแบบนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่อันนี้นักข่าวไม่ใช่ตำรวจ ครับ
แต่ว่าญาติเนี่ยนึกว่าเป็นนึกว่าเป็นตำรวจไง ก็ เลยด่าไปก่อนเลยครับ ครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังนะญาติของเกียงเนี่ยเล่าให้ฟังว่าไอ้เกียงเนี่ยโอ้โ
ติดทั้งยาเคกัญชาแล้วก็ชอบซดน้ำกระท่อมด้วย
ฝากขอโทษไปยังครอบครัวของคนตายด้วยครับไปฟังป้าของเกียงครับ เราก็กลัวหลานเราอะจะสร้างความเดือด
ร้อนให้คนอื่นเราก็เลยเรียกตำรวจเข้ามาให้ลุงโทรเราก็โทรนี่ก็โทรแต่ตำรวจไม่มา เมื่อวานก็เลยด่าว่าแล้วจะมาทำอะไรตอนนี้ก็เลยพูดอย่างนี้แหละต้องต้องขอโทษขอโทษทางทางแม่ของผู้เสียหายนะคะว่าเราเราเองก็ไม่ได้อยากให้ลูกหลานเราไปทำร้ายเขาเราเข้าใจหัวอกของเขา
เขาก็เป็นคนสูญเสียเราเองก็สูญเสียหลานเหมือนกัน
แต่สูญเสียของเราไม่ได้สูญเสียในด้านการเสียชีวิตแต่ว่าเขาก็ต้องไปติดคุกเหมือนกัน
เราก็เข้าใจของคนที่เขาต้องเสียลูกเสียหลานเนอะเราก็เข้าใจ
นี่แหละครับป้าอิส รีฮะป้าของเกียงอืม
นี้ มาทำถ้วยอะไรนะครับ
ป้าอิสรีบอกว่าเมื่อต้นเดือนเนี่ยเกียงหลานฉันเนี่ยเริ่มมีอาการหลอนแล้ว
ตอนนั้นก็บอกว่ามีคนจะมาทำร้ายเ ดี๋ยวผมต้องเอาปืนไปยิงนะป้านะนั่น
เออก่อนจะไปก่อเหตุครั้งนี้ก็เอาปืนมาวางหน้าบ้านอะ
ตอนนั้นป้าป้าอิสรีนะป้าแกยังตกใจเลย

จากนี้ก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ทางครอบครัวไม่ประกันตัวแน่นอนเกียงเนี่ยปล่อยให้ติดคุกไป
ส่วนช่วงบ่ายเมื่อวานตำรวจก็นำตัวเกียงเนี่ยไปทำแผน
ระหว่างทำแผน เอาโหหลอนไม่เลิก อืม

บอกว่าผมมาคุยกับวิญญาณได้นะ เอาล่ะ
ที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะว่าวิญญาณผู้หญิงที่อยู่หลังกระบะ
บอกให้ยิงเบาะนั่งข้างคนขับเพราะไอ้คนนั้นนิสัยไม่ดี
โอ้คุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะอาการหลอนยาครับครับ
พอเกียงอ้างว่าวิญญาณที่อยู่หลังกระบะ
บอกแบบนั้นก็เลยยิงในโกวิทเข้าไปไงคุณผู้ชมฮะ
แล้วพอถามเกียงเกียงเกียงเสพยาไหมอะ

เหมือนผมแบบคุยกับวิญญาณได้อย่างนี้พี่ปุ๊บ

ใช่ ใช่ เคยคุยวิญญาณกันในรถเหรอ?
เหมือนเสียงแบบคนอยู่หลังรถมันบอกผม

อยากจะขอโทษคนตายไหม ก็ขอ
โทษขอโทษครับผมก็อยากเนี่ยครับ
อยากให้รู้ถึงความเจ็บปวดครับ

ก็ทำเหมือนคนในครอบครัวผมครับ

เมื่อกี้พอพอผู้ก่อเหตุบอกว่า
มีวิญญาณสั่งให้ผมทำภูมิกับรีบอ๋อเลย

ให้อีกฝ่ายได้รับรู้ถึงความเจ็บปวด

ส่วนครอบครัวของผู้สูญเสียครับ

บำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
เตรียมจัดจัดงานแบบง่ายนะทางครอบครัวเขาบอกมา
เขาบอกว่าก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร

แล้วแม่ของนายโกวิทเนี่ยบอกว่า
ไม่ขออโหสิกรรมให้เกียงคนก่อเหตุครับ
อยากให้ตายตกไปตามกันเลยครับ
คือคุณผู้ชมครับต้องนำเรียนแบบนี้นะ
บ้านที่มีลูกหลานหรือมีคนในครอบครัว

รู้แหละว่าลูกเสพยาเนี่ยหรือว่าหลานเสพยา

ต้องพยายามดูแลด้วยไม่ใช่ว่าเกิดเหตุหวัง
ก็พึ่งตำรวจอย่างเดียวถามว่า ตำรวจทำไมไม่จับไปบำบัด ใช่
คุณพาไปซะก่อนเลยนะไม่ต้องรอให้เกิดเรื่องแล้วตำรวจต้องพาไป
คุณรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าลูกหลานเสพยาติดยาพาไปบำบัดก่อนเลย
แล้วเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเกียงเนี่ยไม่ได้มีปัญหาไม่เคยรู้จักกับ้ โกวิทมาก่อนด้วยนะโอ
จู่ก็ขี่แล้วก็ไปยิงเขาแล้วดีไม่ดีป้าป้าอิสรีอยู่บ้านด้วยกันอะไม่รู้วันดีคืนดีจะโดนเมื่อไหร่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหดันมาโดน
หนึ่งชีวิตเสียไป